เอาใจคนที่อยากกินอาหารอีสานกันต่อเนื่องเลยนะคะ

เป็นยังไงไปทานกันเลยดีกว่าค่ะ

ต้องไปกินในดินเหรอร้อนแบบนี้
ก็ต้องเข้าป่าหาแมงจีนู

ลึกแมงจนูนมันก็เข้าไปอาศัยอยู่ในดินนี่แหละนะคะ
ที่นี่ก็คือที่ตำบลเขื่องคำตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองยะโสธรค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ออกไปหาขุดแมงจีนูนอยู่ใต้ดิน
เพราะว่าหน้าร้อนแบบนี้ถือว่าเป็นอาหารรสเลิศ
แล้วก็ขายได้เป็นรายได้อย่างดีทีเดียวนะคะ
ช่วงหน้าแรงช่วงต้นไม้มันผลัดใบแล้วมันก็เริ่มผลิใบใหม่
งจีนูนมันจะออกหากินใบไม้อ่อนตอนกลางคืน
ส่วนกลางวันมันก็หลบไปอยู่ใต้รูดินแบบนี้

ชาวบ้านก็เลยไปขุดกันหาตามป่าชุมชน
ตามที่สาธารณะวันวันหนึ่งเนี่ยหาได้ห้าร้อยถึงพันตัวเลยนะคะคุณค่ะ
พอจับได้แล้วยังไงล่ะเอาไปขายสิคะ
ขายที่ตลาดเทศบาลตาดทองอำเภอเมืองยะโสธร
นับไปเลยร้อยตัวราคาแปดสิบบาท

ถือว่าเป็นรายได้เสริมในช่วงหน้าแรงให้กับชาวบ้านเป็นอย่างดีเลยนะคะ
และแมงจีนูนี่แหละเป็นเมนูที่เป็นแหล่งโปรตีนชั้นเลิศ

แคลเซียมก็เยอะเอามาทำหลายอย่างหลายเมนูนะคะ

คั่วจีนูนใส่ไม้ปิ้ง

นี่ก็เป็นยำยำแมงจีนูนนะคะ
แล้วก็ยังมีพวกเมนูก้อยแมงจีนูนแกงผักหวาน
แมงจีนูนใส่ไข่มดแดง
หน่อไม้ส้มแมงจีนูนเยอะแยะหมดเลย

เอามายั่วน้ำลายกันสำหรับใครที่อยากจะหากินก็
ลองดูตามตลาดแบบพื้นบ้านตลาดชุมชนเนอะ

แต่อยากจะรู้เหลือเกินว่ารสชาติเป็นยังไง
คุณผู้ชมก็ไลน์มาพูดคุยกับเราหน่อยแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเป็นแหล่งโปรตีนที่แบบมีประโยชน์มาก
แล้วก็ไขมันต่ำด้วยสำหรับแมลงต่างอย่างนี้นะ